ท่านผู้ชมครับ ท่านไหนที่ ใช้บริการรถตู้โดยสารเป็นประจำเนี่ย
ค่ะลองบอกกับเราหน่อยว่าเออปกติถ้าเขาจะต้องขึ้นรถตู้คันนี้นะ
เราจะไปคันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แต่ต้องรอผู้โดยสารคนอื่นก่อนเขาจัดคิวกันยังไง
สมมุติเราเป็นคนแรกที่จะต้องขึ้นรถตู้ อ่าคุณเขมสอนมาถึงก่อน
คำถามคือคนแรกสามารถเลือกที่นั่งได้ไหมว่าจะนั่งตรงไหนก็ได้
อยากจะนั่งแถวหน้าสุด ก็ได้ไหมหรือคนแรกต้องเข้าไปในสุดเลย
แล้วก็ให้คนต่อต่อไมค์ขึ้นไปขึ้นไปอย่างเงี้ย เออนี่อะ
ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นก็เพราะเรื่องการจองที่นั่งเนี่ย
อืมผู้หญิงคนนึงเขามาถึงก่อนค่ะนั่งรถตู้นะเขาก็มาถึงก่อน
เขาก็เออข้างในสุดมีว่างหนึ่งที่แล้วตรงใกล้ประตูทางออกอะ
มันจะเป็นเบาะเดี่ยวใช่ไหมมันจะนั่งได้เหยียดอะไรแข้งเหยียดขาสบายหน่อย
เขาอยากนั่งตรงนี้เขาก็เอากระเป๋าเขาวางตรงนี้แต่เขายังไม่ขึ้น
เพื่อที่ใครมาจะได้เข้าไปข้างใน แต่ผู้หญิงคนสุดท้ายที่เขามาเนี่ย อืม
จะเต็มคนที่สิบสองแล้วค่ะเขาบอกว่าคุณน่ะต้องเข้าไปข้างในอืม
มาก่อนเข้าไปข้างใน ไม่ใช่เอากระเป๋ามาวางจองอย่างนี้
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเธอก็ยอมนะเธอก็ยอมเธอก็ขึ้นรถไป
เข้าข้างในก็ได้จะได้ออกรถระหว่างทางถูกต่อว่าต่อขานอืม
จนรถมาถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิ ลงจากรถไปแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
คู่กรณีเนี่ยตามไปกระชากผม ใช่ค่ะแต่ผู้เสียหายบอกว่าเธอแบบมีสตินะคะ
พยายามจะตั้งสติแล้วก็ไม่ตอบโต้อะไรตั้งแต่ในรถแล้วนะ ค่ะ นี่คือในรถ
อ่าที่ทำลูกศรแดงแดงเนี่ยคือคนที่บอกว่าเธอมาถึงก่อนจะเอา
กระเป๋ามาจองเบาะนี้ได้ยังไง ไปนั่งข้างในนู่น อืม ค่ะ
เนี่ยเธอก็ถ่ายจากข้างในสุดนะเพราะถูกว่าตลอด
ฟังคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันเนี่ยฮะตอนที่อยู่ในรถ
ฮะ

คน จะมาจองที่
นี่เธอก็ถ่ายคลิปบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ค่ะ
ถูกต่อว่าต่อขานตลอดก็พยายามอดทนนะฮะ
เธอนั่งรถตู้โดยสารนะครับจากฟิลเจอร์พาร์ครังสิตเมื่อ
เช้าวานนี้นะฮะประมาณช่วงหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่ง
เนี่ยแล้วมาลงที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
พอมาถึงอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอก็ลงจากรถนะ
แล้วเนี่ยพอลงจากรถปุ๊บนะครับ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเดินตามหลังมา
แล้วมาทำร้ายนะครับเอามีคลิปที่อนุสวรีชัยสมรภูมิไหม
ตรงจุดเกิดเหตุนี่ตรงนี้นะฮะ
เธอบอกว่าเนี่ยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายขนมแถวนั้น ค่ะ
ก็กะว่าก็แยกย้ายกันแล้วกันจบก็จบแค่นี้
แต่พอจะแยกย้ายจะเดินไปทำงงทำงาน
ถูกผู้หญิงคนนี้เดินตามมาแล้วก็ชากผมเลยฮะ
ใช่ค่ะตอนแรกเธอนึกว่าก็เดินแยกย้ายกันไปคนละทางแล้วนะ
แต่กลายเป็นว่าโอ้โห โดนคนก่อเหตุเนี่ยเขาย้อนกลับมา
นี่ผมนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยฮะ
เธอก็ตั้งสติไม่ตอบโต้นะครับ
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยบันทึกหลักฐานเอาไว้ด้วย
แล้วก็ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านแถวนั้นนะครับ
เพื่อไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความนะฮะ
ผู้หญิงที่มากระชากผมเธอนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะก็เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่บอกแล้วครับ
เธอบอกว่าเธอก็มาถึงก่อนเธอก็วาง กระเป๋าเอาไว้จองที่

ไม่รู้ หนูยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย
ตั้งแต่ขึ้นรถมาหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย มึงเอาเขามึงเอากระเป๋าไปจองที่มึงก็รู้อีกว่าเขาต่อแถวกัน ก็หนูก็ให้พี่ขึ้นมาแล้วไง
นี่ฮะเธอก็พยายามบอกว่าก็ตอนนั้นก็ยอมแล้วไง

ใช่พี่อยากนั่งตรงนั้นหนูก็ให้นั่ง

พี่ก็อะไรเนี่ยแล้วมันถึงมากระชากผมเขาอีกเนี่ย

วันนี้เราตามตัวเจอหญิงสาวที่ถูกทำร้ายแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าปกติเธอจะขับรถยนต์มาทำงานนะ
แต่เช้าเมื่อวานนี้ต้องรีบหน่อยนะครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าอ้าว นั่งรถตู้โดยสารดีกว่านะครับ

แล้วก็เป็นเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะครับวันนี้เราได้สัมภาษณ์เธอละ
ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มแบบมีอารมณ์แล้ว
เขานะคะเริ่มแบบเหมือนพูดแบบเริ่มมีอารมณ์แล้ว
พี่คนขับรถตู้ก็เลยบอกให้หนูว่าน้องเข้าไปนั่งข้างใน
หนูก็เลยถือกระเป๋าหนูเดินเข้าไปนั่งข้างใน
ในสุดโดยที่ไม่พูดไม่ตอบโต้ไม่ใดทั้งสิ้น
ตามความคิดนะคะมารยาททางสังคม มาก่อน
เราก็มีโอกาสที่เราจะเลือกที่นั่งก่อน
ช่วงที่รถออกแรกค่ะก็มีการพูดขึ้นมาด่าแบบกระทบกระทั่ง
แต่ก็หนูไม่มีการตอบใดทั้งสิ้นหนูก็เงียบ
แล้วเขาก็เงียบไปค่ะก็ในใจก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว
แค่เรื่องที่นั่งแล้วหนูก็ยอมด้วยนะ
หนูก็ยอมไปนั่งข้างหลังให้ด้วย
ก็ฝากอะไรก็ฝากว่าคือถึงแม้ว่าเราจะระงับสติอารมณ์ไม่ได้
จะโกรธจะอะไรมาก็ช่างแต่
เราไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นมาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวเขาล่ะ

ถ้าตอนนั้นหนูก้าวขึ้นไดเลื่อนไปคือล้มนะคะ
นี่ฮะอะไรจะหัวร้อนอารมณ์ค้างขนาดนั้น
ค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าผู้เสียหายใจเย็นมากจริงนะคะ
ไม่ตอบโต้เลย ตั้งแต่อยู่บนรถตู้แล้วอืม
แล้วก็ขนาดโดนทำร้ายก็ไม่ตอบโต้นะ
เนี่ย อืม ใช่ค่ะนี่ฮะ แต่ว่าเธอไปแจ้งความไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
เมื่อเช้าวันนี้ฮะแล้วก็ได้ใบแพทย์มา
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอพญาไทยนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุนะครับตำรวจได้สอบปากคำเอาไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็จะเรียกคู่กรณีมาดำเนินคดีกันต่อไป
ที่เกิดเหตุตอนที่ไปชี้จุดเกิดเหตุให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ก็เริ่มจากท่าจอดรถตู้อนุสวรีที่บริเวณเกาะพญาไทยนะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ารถตู้เข้ามาทางซอยรัชวิถีสิบเอ็ดมาจอดที่ด้านหลัง
แล้วเธอก็บอกว่าในรถตู้เนี่ยนะที่นั่งเป็นอย่างนี้นะครับ
ที่นั่งของผู้โดยสารเนี่ยคู่กรณีเนี่ยได้ลงจากรถก่อนนะครับ
เพราะว่านั่งตรงจุด เบาะที่นั่งใกล้ประตูนะตรงเนี้ยนะฮะ
ที่ทีแรกเธอเอากระเป๋าไปวางเธอกะจะนั่งตรงนี้
แต่ว่าคู่กรณีไม่ยอมจะนั่งให้ได้เธอก็เลยไปนั่งข้างในตรงนู้นนะครับ
พอรถตู้มาถึงอนุโสรีชัยสมรภูมิคู่กรณีก็ลงไป
แล้วเธออยู่เบาะแถวหลังเธอก็ลงตามมา
เธอก็คิดว่าเออคงจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เขาลงไปก่อนแล้ว อืม
โอ้โหว่าเรามาตลอดทางตั้งแต่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
ใช่ผู้เสียหายบอกว่าอ้าวเขาลงไปก่อนแล้วเดินคนละทางด้วยนะ

ก็เห็นว่าเขาไปทางนู้นแล้ว เธอลงที่หลังอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่านั่งอยู่ท้ายสุดเธอก็ลงแล้วเธอก็เดินไป
ปรากฏว่าตามมาฮะตามมาแล้วก็เป็นอย่างในคลิปเนี่ยฮะ
มากระชากผมของเธอนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนคนขับรถตู้โดยสารคันนี้นะครับเราได้เจอนะครับ
เธอบอกว่าวันคนขับรถตู้เนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายขึ้นรถมาเนี่ย
ถ้านับผู้โดยสารเนี่ยก็มาคนที่สิบ เขารับได้คันละสิบสองคน
ผู้เสียหายเนี่ยมาคนที่สิบแล้วก็วางของเอาไว้ตรงเบาะเดี่ยว
ที่ติดกับประตูทางออก คู่กรณีมาคนสุดท้ายเลยคนที่สิบสอง
มาถึงก็บอกว่าเอ้า มาถึงก่อนทำไมไม่เข้าไปข้างใน
นิสัยไม่ดีเลยนี่คนขับรถตู้บอกเขาได้ยินนะ
ผู้เสียหายเขาก็เลยเอายอมก็ได้เขาก็ขยับข้าวขยับของ
เข้าไปนั่งเบาะข้างหลังสุดนะครับไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะครับ
คนขับรถตู้บอกว่าก็คิดว่าเรื่องคงจบแล้วนะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับระหว่างทางเขาก็ขับรถไป
เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอมาถึงปลายทาง
อนุสวรีชัยสมรภูมิ ต่างฝ่ายต่างก็ลงจากรถนะ
เดินไปคนละทาง แล้วเนี่ยก็เพิ่งมาทราบข่าวนี่แหละว่า
เอ้ามันมีเหตุการณ์ตามไปทำร้ายกันเนี่ยฮะรถตู้ที่อนุโสรีชัยเนี่ย
เขาจะมาเข้าตรงนี้นะครับที่จะมาเป็นจุดจอดนะฮะ ไม่มีไม่มีไม่ได้พูดไม่ได้ตบโต้อะไรเลยน้องก็ พอว่าผู้หญิงคนคนสุดท้ายอะเขา เขาไม่
ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย จนเขาโทรมาหาผมว่ามีผู้หญิงคนนั้นจองไปหาเรื่องไป
จิกผมที่บันไดบันไดตรงบันไดเลื่อนน้องไม่ได้ขวางทางคือวางวางกระเป๋าไว้น้องก็ลงมายืนรอข้างล่างเพื่อให้คนหลังน่ะเดินขึ้นสะดวกแล้วไปนั่งได้อันนี้อันนี้ก็น้องก็ ก็สามารถจองได้นั่งได้ก็ปกติ อ้าว
ส่วนผู้โดยสารสาวชุดเทานะครับก็ขอแจ้งให้ทราบ
สนพญาไทบอกว่าข้อหาที่เข้าข่ายแน่นอนก็คือทำร้ายร่างกายนะครับ

ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับแต่เชื่อว่าคงตามตัวไม่ยาก
เดี๋ยวก็จะหาจากกล้องวงจรปิดในระแวกแถวนี้

ว่าจากตรงจุดที่ทำร้ายเขาแล้วเนี่ยเดินไปตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงต่อ
เพราะเชื่อว่ามาลงรถที่นี่ก็คงทำงานอยู่แถวนี้นี่แหละ

คุณผู้ชมเคยนั่งรถตู้โดยสารค่ะบอกว่าถ้ามาถึงก่อน
ก็ต้องมีสิทธิ์ได้เลือกที่นั่งก่อน
เมื่อสักครู่นี้คนขับรถตู้ก็ยืนยันว่าถ้ามาถึงก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกที่นั่งก่อน

นี่นะคะแล้วเขาก็เลยมีการแนะนำมาว่าอีกหน่อยก็ป้องกันแก้ปัญหา
ไม่อยากให้เกิดแบบนี้คนขับรถตู้แจกแจงหน่อยว่า
มีสิทธิ์ก่อนใครมาถึงอะไรอย่างนี้
บริหารจัดการหน่อยคิวรถตู้คอยแจกแจงคอยชี้แจงหน่อย
แต่อันนี้เขาก็พยายามแล้วแหละคือคนที่เข้ามาถึงก่อนเขาก็อรุมอร่วยแล้วนะ
เรายอมก็ได้เรายอมก็ได้ปรากฏว่าทางฝ่ายนี้ไม่จบ